ประเด็นร้อนดราม่าข้ามประเทศกันไปเลยนะคะสำหรับลูกทุ่งนุ่งสั้น
ถ้าไม่สั้นเสมอหูอย่าเรียกหนูใบเตย
คือปกติเป็นภาพนุ่งสั้นของเธอเป็นที่ชินตาอยู่แล้ว
ทั้งไลฟ์สไตล์ทั้งการออกงานต่างของใบเตยอาสยาม
เห็นกันจนชินคุณผู้ชมพูดกันตรง
แต่ดราม่านี้มันไม่ได้เกิดในบ้านเราค่ะไปเกิดไกลถึงบาเรน
ซึ่งเป็นประเทศที่รู้กันอยู่ว่าเคร่งศาสนาเอามากเลยนะคะ
ซึ่งรูปที่จะขึ้นให้ดูเดี๋ยวนี่จะขึ้นให้ดูเลยขึ้นมารูปนี่รูปนี้เลยนะคะ
เป็นปัญหานี่แหละค่ะใบเตยนุ่งกางเกงยีนขาสั้นกู๊ดกุดนะคะ
ไปเดินเที่ยวชมตลาดของเมืองหลวงประเทศบาเรนเขา
ระบุชื่อคือคุณอำนวยสินศรีสวัสดิ์
ท่านเป็นนักผังเมืองอาวุโสสำนักงานออกแบบผังเมืองและการพัฒนาบาเรนค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วบอกเลยว่าเห็นการแต่งตัวใบเตยเห็นแล้วมันไม่สบายใจค่ะ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่านี่ใบเตยโชคดีมากเลยนะ
แต่งตัวแบบนี้ไปในสถานที่นี้แล้วไม่โดนจับ
เพราะว่าเอาจริงผู้หญิงไทยในบาเรนเนี่ย
มันโดนมองในแง่ลบมาเยอะเลยนะชาติอื่นเขาตำหนิ
พูดกันตรงว่ามาหาเงินแล้วก็มีประโยคนึง
หลายคนบอกว่าฟังแล้วก็จุกอยู่เหมือนกัน
เห็นใบเตยแต่งตัวแบบนี้มันยิ่งตอกย้ำค่ะ
เขาขอความเห็นใจด้วยบอกว่าคนไทยในบาเรนอยู่ที่นี่ก็เหนื่อยนะ
เหนื่อยที่ต้องพยายามปกป้องชื่อเสียงแล้วก็ศักดิ์ศรีของคนไทยกันเองด้วย
พอสเตตัสนี้เผยแพร่ออกไปเท่านั้นแหละค่ะ
ชาวเน็ตก็เข้ามาวิจารณ์กันอย่างมากเลย
โดยเฉพาะตำหนิที่ใบเตยนุ่งสั้นไม่ดูกาลเทศะ
ไม่ดูความเหมาะสมของสถานที่ที่ตัวเองไป
แล้วก็มีคนนำภาพมาเปรียบเทียบกันด้วยนะคะ
ระหว่างน้องลำไยหายทองคำที่เคยเดินทางไปที่บาเรนกับใบเตยอาสยามนะคะ
ว่าดูซิสองคนนี้อยู่เมืองไทยเข้าใจว่าเป็นสาวเซ็กซี่ทั้งคู่
แต่พอไปต่างประเทศเขาแยกแยะได้ว่าควรจะแต่งตัวยังไงนะฮะ
แต่เท่าที่ไปอ่านคอมเมนต์ในเพจเจ๊มอย๑๐๘
เขาบอกว่าไปคอมเมนต์ติติงปุ๊บใบเตยบล็อกทันทีค่ะ

ก็ให้ดูด้วยว่าสถานที่นั้นเป็นสถานที่อะไร
บ้านเมืองเขามีวัฒนธรรมประเพณียังไงนะคะ

แฟนคลับท่านหนึ่งบอกว่าใบเตยเป็นคนสวยนะ
อยากให้ใบเตยลองสวมชุดอบายะดู

คงจะสวยมากเลยแล้วก็เรียบร้อยมากด้วยค่ะ
ใบเตยก็เข้ามาขอบคุณแฟนคลับท่านนี้นะคะ

เพราะว่าเธอเนี่ยจะแต่งชุดอบายะไปทำบุญที่มัศยิตในวันพรุ่งนี้ด้วย
พอโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะใบเตยสักอย่าง
จัดมาเลยค่ะใช่ว่าจะมีแต่ภาพนุ่งสั้นนะคะ

จะด่าอะไรเธอก็แล้วแต่เธอก็โพสต์ภาพที่แต่งกายมิดชิด
ใส่ชุดกระโปรงยาวหรือว่าอาบายะพร้อมกับแคปชั่นมาด้วย
นี่เป็นครั้งแรกค่ะที่ได้มาประเทศบาเรน

สงบสะอาดปลอดภัยผู้คนน่ารักมากเลย
ทั้งคนบาเรนแล้วก็คนไทยที่อยู่ในบาเรน
ไปที่ไหนมีแต่คนยิ้มแย้มทักทายกันอย่างดี
สถานที่ท่องเที่ยวสวยงามสัมผัสได้ถึงวัฒนธรรมและศาสนา
สืบทอดกันมาอย่างยาวนานค่ะ
เธอบอกว่าเธอดีใจนะที่ได้มาบาเรน
แล้วเดี๋ยวจะกลับไปบอกคนไทยว่าให้มาท่องเที่ยวที่นี่กันเยอะ
เยอะนะก็
คนก็ชื่นชมนะว่าเออโอเคใบเตยรับฟังคำติชมของแฟน

เออนะคะก็มองเป็นด้านดีแล้วกันนะ
ผู้ใหญ่ติติงมาเธอก็พยายามแก้ไขนะ
อะไรที่มันผ่านไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวว่ากันทีหลังแล้วกันนะคุณผู้ชม